เมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปนะคะว่า
นักร้องลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพลเนี่ย
เข้ารับการรักษาก็คือการผ่าตัดดูดไขมัน

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองเธอก็ได้มีการโพสต์ภาพอัปเดตอาการของตัวเองแบบนี้
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ

วันนี้ สาม เจ็บมากค่ะ
ต้องอดทนเพราะว่าการหายใจที่คอจะดีขึ้น

ขออภัยนะคะที่ให้ดูภาพบวมเขียวช้ำแบบนี้
ก่อนที่เธอจะปิดท้ายด้วยการขอโทษบรรดาแฟนคลับ
ตัวเธอไม่สามารถไปขึ้นคอนเสิร์ตรำลึก ยี่สิบห้า ปี
ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ที่จะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้านี้ได้ค่ะ

อย่างที่เราทราบกันดีว่าอาการหน้าบวมของเธอแบบนี้
มันเกิดจากผลพวงของการที่เธอ
ป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษขึ้นมานะคะ

เธออาจจะไม่ค่อยเต็มที่กับการรับงานคอนเสิร์ตเท่าไหร่
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าก็จะพยายามรักษาตัว
แต่ที่สำคัญกำลังใจของหญิงลีดีมากเธอเข้มแข็งมาก
คือตอนนี้ทุกครั้งที่หญิงลีโพสต์
เพื่อที่จะอัปเดตอาการให้บรรดาแฟนเพลงได้ติดตามกัน
ซึ่งแฟนเพลงเองตอนนี้ก็ออกอาการเป็นห่วงอยู่ไม่น้อย
แล้วก็ส่งกำลังใจผ่านข้อความทุกตัวอักษรเลยก็ว่าได้
ฉันแอบอ่านแอบซึ้งอยู่เหมือนกันนะ
หลายคนเป็นกำลังใจให้นะ
แม้ว่าหญิงลีเนี่ยจะไม่ได้ไปขึ้นร้องเพลงที่คอนเสิร์ตของราชินีเพลงลูกทุ่ง